ตัวเข้าสู่หน้าร้อนอย่างเป็นทางการ
ประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยานั้นนะคะ

หน้าร้อนหลายคนก็หลบร้อนอยู่ในบ้านบ้างอะไรบ้างใช่ไหม
นอกจากคนที่หลบอยู่ในบ้านแล้ว
สัตว์ก็หาที่พึ่งที่เย็นเหมือนกัน

ถูกไหมสัตว์เขาก็ไปหาที่พึ่งที่เย็นหลบร้อน
บางทีก็เลยหลบเข้าไปในบ้านเรือนคนเหมือนกันค่ะ

ไม่ใช่ที่บ้านคนธรรมดา
แต่หลบร้อนเข้าไปอยู่ในร้านอาหารซะเลย

อยู่ริมถนนพะหนโยธินตำบลสมโคน
หมู่หนึ่งอำเภอบ้านตากจังหวัดตากนะคะ
ตอนนี้ที่ร้านโอ้โหแน่นเลย

เนื่องจากว่าได้รับแจ้งจากเจ้าของร้าน
ว่ามีสัตว์หนีร้อนมาหลบอยู่ในร้าน

วิ่งเข้าไปในร้านเพื่อทำการค้นหาสัตว
คุณเห็นไหมค้นหาไปค้นหามานี่

เจ้า เจ้าตัวนี้คุณดูดิ อะไรคะ

กำลังจะออกมาแล้วท่าทางจะตัวเล็กนะคะเนี่ย
อยู่ตัวเล็กหรือเปล่าเดี๋ยวได้รู้กันแน่นอน
ไปพูดเล็กไม่ได้ ไปพูดมันเล็กไม่ได้มันรีบสวนกลับมาเลยนะ เลย ผมไม่เล็กนะคะ

ตัวผมยาวสี่เมตรนะคะ

เห็นไหม จง ขนลุกเลย ค่ะ อ่างค่ะ
หลบร้อนเข้ามาอยู่ในร้านนี้
แหมตัวอย่างยาวอย่างใหญ่เลยคุณ
คือเป็นงูจงอางขนาดใหญ่มันมาหลบซ่อนตัวอยู่บริเวณรังขวดน้ำอัดลมในซอกเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่เห็นปุ๊บอุปกรณ์มาก็จับปั๊บ
แต่ต้องบอกว่ากว่าจะจับได้คุณเห็นไหมวิธีการเมื่อสักครู่นี้
ค่อนข้างใช้เวลานานเพราะว่างูจงอางดูดุร้ายมากเนอะ
การฝึกฝนมาเป็นอย่างดีก็กลัวว่าเดี๋ยวจะเกิดอันตรายก็ต้องระมัด
จับงูได้เนี่ยลากออกมาแบบนี้เห็นไหม
ขณะที่ลากออกมามันยังพยายามเอาหางมันพันไว้กับขาโต๊ะ

ไม่ไม่ไปไปไหนเล่า

เขาบอกว่าตัวนี้ถือว่าเป็นงูจงอาง
ตัวใหญ่ที่สุดในรอบปีที่เขาพบเลยนะคะ

เหตุที่งูเข้ามาหลบอยู่ในร้านอาหารเนี่ยนะ
เจ้าของร้านเขาบอกว่าจริงมันน่าจะเข้ามาหลบร้อนแหละ

แถวนั้นมันน่าจะมีแบบว่าเป็นป่ารกอะเนาะ
เขาบอกว่าระยะนี้เนี่ยมันมีไฟป่าเกิดขึ้นบ่อยครั้งไงคะ
ก็เลยทำให้งูหลบหนีไฟป่าเข้ามาอยู่ในที่ที่มันเย็น

โดยเฉพาะแบบบ้านเรือนที่มันมีสระน้ำแหล่งน้ำ
เลื้อยคลานมันก็จะเข้ามาหลบอยู่ในแบบนี้ได้นะคะ

ตรงที่ไหนที่มันชุ่มแฉะชื้นเปียกอับอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็หนีร้อนไปพึ่งเย็น
ก็หวังจะได้เธอเป็นที่พึ่งพา
กับเจอร้อนกว่าเจ็บช้ำด้วยน้ำมือเธอ

โอ้ ย เพลงโคตร เก่าเลย

เอาจริงป่าไม้มันก็ถูกทำลาย

เพราะฉะนั้นแล้วบ้านเรือนใครที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำ

ก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยกันได้เลยนะจ๊ะ

งูจงอางคือปกติจะพบทางภาคใต้

ก็มีทุกที่แหละยิ่งถ้าเรานะไม่ได้จัดบ้านนะ

อันนั้นหมาค่ะไม่ใช่งูค่ะ
นะยังไงก็ดูแลจัดบ้านช่องห้องหับให้สะอาด
สะอาดและการป้องกันไม่ให้ไม่ใช่แค่งู
สัตว์ร้ายอื่นจะได้ไม่เข้ามาด้วยนะจ๊ะ แฟนคลับ